ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นนักปั้นมือทองแห่งยุค

เรือใหญ่แห่งค่ายหายทองคำ

แล้วเขาถือโอกาสนี้นะคะเปิดตัวแบรนด์สินค้า
เปิดตัวออฟฟิศใหม่บนพื้นที่เกือบหนึ่งไร่

แล้วก็แขกผู้มีเกียรติมาแบบเพียบเลยค่ะ

มีทั้งน้องลำไยน้องยูกิน้องฟอสน้องเชอรี่นะคะ
สาวนุษนุชนาแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ

เลิกดีแบบนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันค่ะ

หูมาถึงที่แบบมาที่ตรงที่สถานที่สร้างเนี่ยค่ะ
ถูกใจปุ๊บแล้วค่ะขอซื้อเลยค่ะ

ซึ่งบ้านเลขที่ก็คือ

แล้วคุณผู้ชมรู้อะไรไหมเออเลขนี้ก็ไปตรงกับบ้านอีกหลังนึงเหมือนกันนะคะ

คือหลังนั้นเนี่ยแปดสิบแปดทับเก้า

ก็เลยตัดสินใจเป็นเจ้าของหลังนี้เลยซื้อเลยล่ะค่ะ

ใช่แปดแปดทับเก้าบ้านที่นั่นก็แปดแปดทับเก้าเก้า
แล้วมาจนเจอที่นี่ก็ขอเลย
ขอซื้อที่เป็นสำนักงานขายเลยนะ

แต่วันนี้เติบโตมามีคนบ้านเดียวนะครับ
มีตึกมีโรงงานอย่างนี้ก็ถือว่ามาไกลแล้ว
ผมก็ตั้งใจว่าตรงนี้ซื้อตึกสามสิบล้าน
แล้วก็จะทำสตูด้านหลังต่อเติม
ให้ นักดนตรีอยู่อีกแปดห้อง
ราคาแปดแปดทับเก้าโอ้นะคะปัง เลขซ้ำๆ
แสดงว่ามันมงคลจริงคุณผู้ชมค่ะ
และงานเดียวกันเจอน้องยูแล้วก็ต้องเจอพี่ใหญ่

สวยมากคุณผู้ชมลุคนี้แล้วบอกเลยว่าช่วงนี้น้องลำไยเขาผอมเพลียวนะ
นอกจากความสวยแล้วน้องลำไยก็มีประเด็นตอบกับพี่นักข่าวหน่อย
คือมันมีข่าวเมาส์มาช่วงนี้เอาจริงบอกว่ามีลูกทุ่งสาวคนหนึ่งแอบแซ่บมีโลกสองใบ
แล้วคำใบ้นั้นมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาบางคนก็แวะมาที่ลำไย
งานนี้น้องบอกว่าพอได้ยินมาอยู่บ้างค่ะคุณพี่ค่ะ
แต่โลกสองใบเนี่ยไม่เป็นจริงแน่นอนเพราะตอนนี้หนูมีใบเดียวจ้า
คือถ้าพูดจัวหัวว่านักร้องลูกทุ่งก็จะมีหลักก็คือจะตัวหลักที่คนจะพูดถึง
ตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็นใช่
เราก็มีโรคใบเดียวค่ะโรคแบบใบโต

หนึ่งใบนะคะ ไปนะคะโลกของลำไยชื่อว่าปุ้ยแอลกอฮอล์ค่ะ
คุณปุ้ยยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
หัวฟูใช่ไหมคนนั้น นะคะ น่ารัก
ไม่ไลฟ์สไตล์แกคล้ายกันแกชอบบึ้นฮาเล่เหมือนกันบึ้นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะ